ว่าเป็นคนไทยคนต่างชาตินี่ก็คือลำบากไปตามตามกัน
แต่ว่าไม่ได้ต้องการจะตำหนิใครต้องการให้คนที่มีอำนาจรับผิดชอบในการดูแลเรื่องนี้เนี่ย
ทำให้บ้านเมืองมันดีกว่านี้หน่อย
ภาพลักษณ์มันคือแหล่งท่องเที่ยวทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ดูสิฮะ
ก็มีการโพสต์คลิปภาพผู้โดยสารต่อคิวยาวเหยียดที่สนามบินภูเก็ตกลางดึกวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พร้อมเขียนข้อความว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าภาพนี้ภาพที่ปรากฏในข่าวหนังสือพิมพ์ที่ตีพิมพ์ทั่วทุกมุมโลกจะเกิดขึ้นกับผมในวันนี้
นี่คือการยืนต่อคิวเพื่อเข้าไปตรวจหนังสือเดินทางออกจากประเทศไทย
ผู้โพสต์คลิปดังกล่าวยังระบุอีกว่าเขาเดินทางไปส่งพ่อแม่บุญธรรมซึ่งมีอายุมากถึง แปดสิบเอ็ด ปี ที่สนามบินภูเก็ต
จึงเห็นภาพนี้แล้วถ่ายคลิปไปเผยแพร่โดยในภาพจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าคิวอย่างเป็นระเบียบ
มีความยาวจากด้านหนึ่งไปอีกฝากหนึ่งของอาคารมีทั้งคนแก่เด็กและคนพิการครับ
มีสภาพก็คือมีภาพของคุณยายสูงอายุคนหนึ่งเดินไม่ไหวแล้วนั่งกับพื้นเลย
สามีเองก็ต้องใช้รถเข็นกระเป๋าให้กับภรรยาพาไปเข้าคิวด้วยนะครับ
โดยเขาโพสต์ทิ้งท้ายว่าไม่ได้ตำหนิใครแต่ต้องการเห็นประเทศไทยพัฒนาไปในทางที่ดีกว่านี้
ฝากหน่วยงานและผู้ใหญ่ช่วยพัฒนาให้ดีขึ้น ผลที่จะได้รับมันกลับมาเนี่ยจะส่งผลดีให้ประเทศเรานั้นแฮปปี้มากขึ้น
และล่าสุดจากการตรวจสอบไปสอบถามไปยังผู้อำนวยการท่าอากาศยานานาชาติภูเก็ตก็คือนายเพชรชั้นเจริญครับ
บอกว่าท่าอากาศยานภูเก็ตตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ตรวจของตรวจคนเข้าเมืองหรือตมไม่เพียงพอกับจำนวนผู้โดยสารนั่นเอง
วันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ใช้บริการมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปี

ซึ่งช่วงปกติจะมีเพียง สี่หมื่น คนก็มากกว่าประมาณ สองหมื่น คนทีเดียว
และคาดว่าช่วงตรุษจีนจะมีมากขึ้นอีก
จึงจะเปิดพื้นที่ที่กำลังปรับปรุงระยะที่สองในบางส่วนให้แล้วเสร็จ
รองรับผู้โดยสารเพื่อลดความแออัด
รวมไปถึงจะมีแผนรับพนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ว่าตมเพิ่มอีกสี่สิบคนเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
อย่างน้อยเรื่องนี้ก็กระเพื่อมไปถึงบุคคลที่มีอำนาจในการรับผิดชอบ
ก็หวังว่าจะดีขึ้นนะครับ